เป็นสายสะสมโดยเฉพาะเหรียญกระสาบฟังดีๆคุณผู้ชมฮะ
ส่วนสภาพอากาศกรมอุตุเตือนแล้วคุณผู้ชม
ฟังไม่ฟังต้องฟังหน่อยล่ะเพราะว่ากรมอุตุบอกว่า
ปีนี้ หนาวกว่าปีที่แล้วแน่นอนจะหนาวสักแค่ไหนกันเชียวมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้ เอาเรื่องนี้ก่อนสำคัญเหมือนกันคุณผู้ชมครม.อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงมหาดไทยการได้มาซึ่งที่ดิน
พื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อดึงดูดต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทย ทั้งคนที่มีความมั่งคั่งสูง
กลุ่มผู้เกษียณอายุกลุ่มที่มาทำงานในไทยและกลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ
โดยให้คนกลุ่มนี้มีสิทธิ์ครองที่ดินไม่เกินหนึ่งไร่
เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยทั้งในกรุงเทพเมืองพัทยาและเขตเทศบาล
แต่มีเงื่อนไขนะคุณผู้ชมโดยต้องมีเงินลงทุนในธุรกิจหรือกิจการไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาท
และคงการลงทุนไว้ไม่น้อยกว่า สาม ปีครับ
แต่ร่างกฎกระทรวงนี้สามารถทบทวนได้ทุกๆห้าปีนะคุณผู้ชม
เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสังคมและเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ

กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าฤดูหนาวของปีนี้ปี หกห้า
น่าจะเริ่มในสัปดาห์ที่สี่หรือประมาณ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้แล้ว
และไปสิ้นสุดในปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
โดยปีนี้กรมอุตุบอกจะหนาวกว่าปีที่แล้ว
ช่วงที่อากาศหนาวเย็นที่สุดจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ไปจนถึงมกราคมปีหน้า
ตอนบนของไทยทั้งเหนือและอีสานครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ราว แปดถึงเก้า องศาเลยนะ
ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา
ปริมณฑลจะอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก องศาครับ
ตอนนี้ก็เริ่มนำเสื้อหนาวเนี่ยออกมาซักแล้วก็มาตากไว้ได้เลยนะฮะ
และใครเป็นนักสะสมเหรียญกระสาบครับเตรียมตัวได้เลยกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังจัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึกการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพระหว่าง สิบหก ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนี้
โดยเหรียญเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลเส้นผ่านศูนย์กลางสามสิบสองมิลลิเมตรหนักสิบห้ากรัมชนิดราคายี่สิบบาทครับ